คุณผู้ชมคะอ้างอ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อทอง
เอาทองหกบาทนะมาซื้อที่ร้านทองเดี๋ยวจะเอาทองนี้
ไปขอสาวไปแต่งงานแต่ปรากฏว่าไม่ได้เอาไปแต่งงานหรอกค่ะ
ขโมยนี่แหละชิงทองนั่นแหละแล้วจังหวะที่จะให้ดูนะ
ตอนแรกอะร้านล็อกประตูได้แล้วนะแต่ด้วยความที่เขามีปืนไง
ขู่พนักงานสุดท้ายมันหนีออกไปได้แต่เชื่อเถอะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จับได้เอาลองดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เห็นจังหวะที่ก่อเหตุใช่ไหมคะนี่ตั้งแต่มาเลือกซื้อทองเลยนะ

ห้างห้างทองสุวรรณวิเศษแล้วนี่ค่ะ
พอได้ทองจะออกไปหกบาทเอาปรากฏว่าประตูล็อก
ประตูล็อกทำยังไงมีอาวุธอยู่ใช่ไหม
แล้วเอาอาวุธนี่แหละขู่พนักงานร้านทอง
พนักงานร้านทองก็กลัวสิคะต้องเปิดประตูให้
แล้วเป็นจังหวะที่เปิดได้เขาก็พุ่งออกนอกร้านไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสุคลทวิทย์
ที่อำเภอกระทุ่มแบนของสมุทรสาคร
เมื่อวานนี้นะคนร้ายเนี่ยกวาดสร้อยไปน้ำหนักรวมแล้วหกบาท
บาทบาทละสามหมื่นกว่าก็เกือบสองแสนนะคุณผู้ชม

ตำรวจที่สพกระทุ่มแบนแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปเก็บรวบรวมพยาหลักฐานต่าง

สอบพนักงานทุกคนที่อยู่ในร้านเลย
พนักงานก็บอกนะบอกว่าตอนแรกเห็นผู้ชายคนนี้
ตัวเล็กหน่อยใส่เสื้อสีเทาแขนยาว
กางเกงยีนขายาวใส่แว่นผมหยิกเข้ามา
แล้วตอนนั้นเขามาเหมือนกับจะขอดูทอง
จะซื้อทองเส้นละสองบาทสามเส้นก็เป็นหกบาท
เนี่ยเดี๋ยวจะไปขอผู้หญิงจะไปแต่งงาน
คนร้ายก็มีการชี้ด้วยนะเออผมขอดูเส้นนั้นหน่อยได้ไหมครับ
พนักงานก็หยิบมาให้ไม่คิดไงว่าไอ้แต่ละเส้นที่เขาขอดู
เขาจะกวาดไปหมดเลยสามเส้น แล้วจังหวะที่แบบ อืม
ร้านเขาเองก็ล็อกประตูเวลาที่มีลูกค้าเข้ามา
ใช้บริการแล้วเขาก็ต้องล็อกประตู
แต่ว่าคนร้ายมันหันกลับไปเป็นจังหวะหันกลับไป
แล้วก็แบบเฮ้ยเปิดประตูไม่ได้มีอาวุธอยู่ไง
ก็เลยขู่พนักงานพนักงานก็กลัวตายสิ
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้หลบเข้าไปหลังร้านนะคะ

แล้วพอกดเปิดประตูเนี่ยโอ้เนี่ยมุมนี้จะเห็นชัดเลยว่าเห็นไหม
เขาไปขู่พนักงานขู่จนพนักงานกดเปิด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็วิ่งมาที่ประตู

อืมตำรวจก็แจ้งเบาะแสนะคะ

ให้ช่วยสกัดจับผู้ชายคนนี้หน่อย

ขโมยทองชิงทองจับได้เร็วทุกรายเลยค่ะ

เห็นหน้าชัดเลยนะ อืม ใช่